คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุกลางอากาศเนี่ย
มันเกิดไม่ค่อยบ่อยครับแต่มันมีครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้น
ที่เสียการควบคุมแล้วเกิดระเบิดกลางอากาศครั้งนั้นเรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรม
เพราะว่าทั้งผู้โดยสารและลูกเรือกว่าสองร้อยชีวิตเสียชีวิตยกลำเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ครบรอบ สามสิบ ปีแล้วไปย้อนดูเรื่องนี้กันหน่อยในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
ระเบิดกลางอากาศตกลงในป่าอุทยานแห่งชาติผู้เตยอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
หลังจากเทคออฟได้ไม่นานเครื่องยนต์เกิดขัดข้องระเบิดกลางอากาศที่ระดับความสูง หนึ่งพันสองร้อย เมตร
ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งลำ สองร้อยยี่สิบสาม คน
จำนวนนี้เป็นคนไทย สามสิบเก้า คนชาวต่างชาติ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเห็นเครื่องบินขนาดใหญ่ระเบิดกลางอากาศ
ชิ้นส่วนของเครื่องบินแตกระจายร่วงเป็นลูกไฟลงสู่พื้นดิน
บริเวณป่าทึบของเขตอุทยานแห่งชาติผู้เตย
จากนั้นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ได้ไปพบกับเศษซากของเครื่องบินกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น
รวมทั้งศพของผู้เสียชีวิตนอนเกลื่อนพื้น
ซึ่งบริเวณนั้นเป็นป่ารกทึบสลับกับภูเขาสูงและหน้าผาหินปูน เอ็ม จี ศูนย์
มุ่งหน้าท่าอากาศยานดอนเมืองเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสองนาที
และมีปลายทางไปที่ท่ากาศยานเวียนนา
โดยผู้ควบคุมเครื่องบินคือกัปตันชาวอเมริกัน
และผู้ช่วยนักบินชาวออสเตรีย
ซึ่งเป็นผู้ที่มีชั่วโมงบินระดับสูง
ขณะเครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ายังไม่พบความผิดปกติใด
แต่หลังจากทะยานออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองประมาณสิบห้านาที
ได้หายไปจากจอมเรด้า
เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ
พยายามติดต่อกับเครื่องบินลาวด้าแอร์แต่ไร้วี่แวว
กระทั่งได้รับแจ้งว่าเครื่องบินระเบิดกลางอากาศ
เหนือน่านฟ้าของจังหวัดสุพรรณบุรี